สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สดค่ะ ใหม่ ให้เยอะเออสวัสดี มีนา คูณด้วยนะครับ นะ สวัสดี พี่ชาว ด้วย ท่านเลย

เอาเบาะไหมคะเอาเบาะ นะฮะวันนี้น้องมินนั่งตัวกลาง วันนี้หนูกดดันมากเลยนะตรงเนี้ยงงมาก คือ มด นะครับ นะฮะ อ่า
พี่มดบอกแล้วพี่มดอาจจะกลับมาไม่ทันวันนี้
ใช่เป็นคอมพิวเตียส์ท่านแรก
ยังดูแลน้องอยู่ ถูกต้องครับผมวันนี้อยู่พวกเราสามคนนะ ใช่ครับนะครับผม นะฮะ ก็คือสดใหม่จริงๆ จะเจอกันอยู่นิดๆ

ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โอ้ยยินดีคุณอ้วนครับ ฝากตัวคุณอ้วนด้วย ฝากด้วยเหมือนกัน
อ่ามาถือป้ายยืนรอรับถึงสนามบินเนี่ย
เขาบอกตั้งแต่ประตูเลยนะนึกว่าเนี่ยเห็นไหม

รีวิวไม่เกรงใจเลยว่างานจะเข้าใครบ้าง
อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะมาเที่ยวเมืองไทยกับคุณแม่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะมารอรับข้างนอก

แล้วบอกว่าพาเข้าทางรัฐตมไม่ต้องต่อคิวห้านาทีเสร็จเลย

เขาขึ้นต้นประโยคว่า มาเที่ยวเมืองไทยมันเวอร์มากๆเลย ว่า
มามีคนแต่งกายคล้ายตำรวจต้องใช้คำนี้ก่อน แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย ค่ะ มาแบบรอรับจน โอเค ค่ะ ฮะ
นั่งรถตำรวจไปก็ได้นะนู่นนี่นั่นโน่นอะสุดท้ายเนี่ยเขาบอกในคลิปเนี่ยมีคนที่แต่งตัวคล้ายตำรวจอยู่ประมาณสามคน แล้วก็บอกเนี่ยอุ้ยครั้งแรกในชีวิตฉันเอารถไปพร้อมกับตำรวจ ครับ
โดนจับไม่ได้มีข้อหา ขับยาวให้ตายสิรถไม่ติดเลยจริง นี่ฮะดู เขาเปิดวอรถคันอื่นก็หลีกทางให้
ลฟี่ด้วยจ้า นี่เพื่อนๆสุดยอด เดิน
ทางแค่ สาม ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงก็ถึงแล้ว สุดยอดจริงแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ตำรวจงานเข้ากันทุกคนเลยนะคะ
คือหลังจากที่คลิปนี้มันถูกปล่อยออกมาอุ๊ยคนขอใช้คำนี้กัน คนด่าเยอะมาก
ใช่ฮะ คนวิภาควิจารณ์แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้เรื่องรถนำเนี่ยเราพอจะที่เราคุ้นเคยกันก็คือว่ามีงานสำคัญบุคคลสำคัญ
อาจจะเป็นแบบนายกบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ถูกไหมคะ เอ๊ะนักท่องเที่ยวมาก็ได้เหรอ แต่ว่ามีภารกิจ
แล้วเขาบอกว่าแค่จ่ายเงินก็ได้แล้วเพราะว่าตอนโทรไปจองรถเนี่ยมีทางปลายสายเขาบอกว่า
อยากได้บริการรถตำรวจนำ ไหม อืมเขา เป็น แพ็กเกจ เลยอ๋อจริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่ามีด้วยเหรอเขาบอกว่าถ้าคุณต้องการรถยนต์เนี่ย เจ็ดพัน บาท

แล้วเนี่ยอย่างที่บอกเห็นไหมมายืนรอรับถึงสนามบินถึงอะไรเลย
ขนาดนั้นเลยเขาบอกว่าตอนแรกนึกว่าแกล้งกัน
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่ามีบริการแบบนี้จริง

รถบิ๊กไบท์ ไม่มีตราสัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับผม
หรือว่ากองบังคับการตำรวจจราจรนะคะ
ป้ายเป็นป้ายของรถส่วนบุคคล
มีการตกแต่งโดยติดสัญญาณไซเรนและไฟเอาไว้ที่รถ
เรียนเรียนให้เหมือน
คือจริงตอนแรกเขาบอกว่ารถมีตราสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย

แต่แบบพอไปดูถ้าดูบิ๊กไบท์นะที่ให้นำขบวนมันไม่มี
แล้วไปตรวจสอบมาเขาบอกว่าเป็นรถส่วนบุคคล
แต่ที่ตรวจสอบมาแล้วยืนยันได้ชัดเจนคือ
คนที่เห็นแต่งกายคล้ายตำรวจในคลิปทั้งสามคนเป็นตำรวจจริง

แล้วคนที่โดนถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยเขาบอกว่าเป็นยศร้อยตำรวจเอก
ใช่ แต่เขาอ้างว่ามันคือนอกราชการ เห็นว่าเป็นถึงรองสารวัตร
แต่ขอโทษนะคะชุดเชิดเต็มยดมากเลยค่ะนอกราช

แต่ประเด็นอยู่ที่ความเหมาะสมไล่ไปทีละประเด็น
ตั้งแต่เกิดข่าวนี้มาอันดับแรกกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวอะค่ะ
ออกมาแถลงก่อนเลยว่าโอเคยืนยันว่าหนึ่งในนั้นคือ
เป็นตำรวจท่องเที่ยวจริงยศร้อยตำรวจเอก
มีการตรวจสอบแล้ววันที่นักท่องเที่ยวสาวคนนี้เดินทางมาที่ไทยกับแม่เนี่ย
ไม่ได้มีการสั่งการมาจากต้นสังกัดให้ไปอำนวยความสะดวกเขา
เพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ได้มีการแบบไม่ได้เป็นกิจลักษณะ
อาจจะทำเองโดยภารการหรืออะไรแล้วแต่เพราะว่าต้นสังกัดไม่ได้สั่ง
แล้วเขาบอกว่าเรื่องของตำรวจเราเน้นย้ำเสมอเลยว่า
เรื่องรถนำขบวนอะไรต้องมีการพิจารณาในแง่หลักการอย่างชัดเจน
แล้วก็ละเอียดมากไม่ใช่ว่าใครจะขอไปก็ได้
ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วแล้วก็รู้ชื่อรู้ตัวของผู้หญิง
ที่เป็นคนทำคลิปนี้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยกัน
แล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวทางตำรวจท่องเที่ยวจะมาชี้แจง
อันนั้นน่ะดอกแรกจบไป ใช่ครับ
ดอกที่สองมาต่อเขาบอกว่ามีกระแสข่าวใช้คำนี้
มีกระแสข่าวว่าร้อยตำรวจเอกที่ไปนำขบวนเนี่ยค่ะ
ได้รับการประสานจากคนขับรถของ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เขาบอกอุ้ยไปถึงนู่นเลยเหรอ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางโฆษกตำรวจท่องเที่ยวออกมาบอกว่า

มันมีกระแสข่าวมาแต่ว่าโฆษกบอกว่าผมไม่เคยให้ข่าวแบบนั้น
แต่พอกระแสข่าวมันออกมาแล้วคนก็ไปขุดแล้วล่ะทีนี้ว่า

ซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็คือมีอยู่สองคนใช่ไหมคะ
คือคุณอนุชานาคาสัยกับคุณธนกรวังบุญคงชนะ
วันนี้วันนี้คุณธนกรก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ช่วงสายๆหน่อยบอกว่า ผมไม่เคยสั่งการไม่เคยมีอะไรงั้น ผมไม่เกี่ยวไม่ไม่ ไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่เรื่องของผม ผมไม่ได้มีสิทธิ์จะไปยุ่งอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วผมก็ไปสอบถามคุณ อา โอเค ครับ
นุชาแล้วเหมือนกันรู้เรื่องหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่เกี่ยวคุณอนุชาเหมือนกัน

คือคุณธนกรพูดชัดเจนว่า เราทำงานในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
แน่นอนอยู่แล้วเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเรื่องของความซื่อสัตว์สุจริตมันเป็นเรื่องสำคัญ

เพราะฉะนั้นไม่มีใครทำแบบนี้แน่นอนอืม

ตำรวจท่องเที่ยวบอกแบบนี้นะคะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยเป็นตำรวจจริง

ไม่ใช่รถของทางราชการเพราะฉะนั้นไม่ผิดอาญา
เพราะไม่ได้เอาทรัพย์สินทางราชการมาใช้ส่วนตัว

เป็นรถส่วนตัวเพราะฉะนั้นไม่ผิดอาญานี่ข้อที่หนึ่งนะคะ
สองก็คือ มันจะมีความผิดทางวินัยเพราะถือว่าประพฤติไม่เหมาะสมในฐานะที่คุณเป็นตำรวจ
เพราะตำรวจท่องเที่ยวต้องดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติให้แบบเท่าเทียมกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมอันนี้ผิดวินัยแน่นอน
เขาไม่ได้ให้ข้อมูลว่าคนขับรถของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย

โอเคไม่ได้ใช้รถราชการไม่ผิดอาญา

ผิดสิ ถูกต้อง เพราะว่าเขาห้ามนี่
ถูกไหมคะ เพราะต้องเป็นรถของทางรัฐราชการ เท่านั้นใช่ฮะเท่านั้น คือหนึ่งรถยนต์อันนี้ถ้าพรบเรื่องของรถยนต์แล้วก็ได้ ห้ามห้ามแต่งเติม อ่าจากที่คุณซื้อมาครับ อ่าดัดแปลงสภาพรถนะ ใช่
จริงไปทำท่อทำอะไรติดสปอยเลอร์จริงอันนี้ก็ผิดกฎหมายนะ
อันนี้ก็ผิดกฎหมายนะคะแต่อันนี้ติดไฟวับวาบนี่คือสองเด้งนะเพราะว่าอันนี้เขากฎหมาย

เพาะรถที่ใช้ในการฉุกเฉิน รถพยาบาลเอ่ยกู้ภัยเอ่ย ถูกต้อง
จดทะเบียนด้วย ถูกต้อง ใดๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องรอการตรวจสอบ เรื่อง นี้ เรื่องใหญ่เพราะว่ามันหูเขาโทษนะคะ ก็รีวิวซะละเอียดยิบขนาดเนี้ยอีก ยาวแล้ว เนี่ย อ๋อ อืม นะ
มันสามารถทำได้จริงเหรอ?
ก็เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้น แล้ว เกิดขึ้นแล้วฮะ นี่ งงมากนะเพราะว่าอ่าไป

เราก็ไม่เคยเจอแบบการนำทางแบบนี้
มีรถตำรวจนำไม่มีนะฮะ สิ่งที่

ไปหาเช่ารถตามบูธค่ะหรือไม่ก็
ไปขึ้นแบบว่ารถรถบัสรถเมย์รถไฟ

ก็เดี๋ยวให้ทางเขาทางตำรวจเขามาชี้แจงอีกทีนึง
เพราะว่าตอนนี้สตชก็ตั้ง

ที่เป็นต้นสังกัดโดยตรงเนี่ยก็ตั้งคณะกรรมการสอบแล้ว
เดี๋ยวจะต้องเรียกมาพูดคุยว่าอะไรยังไงแบบไหน

แต่โอ้โหภาพที่ออกมาถามว่าใครจะรู้ว่านอกราชการจริงหรือเปล่า
คุณเล่นใส่เต็มยดขนาดนั้นเครื่องแบบก็มาเต็ม
ถ้านอกราชการจริงใส่ทำไมชุดตำรวจ
ต้องชุดปกติสิชุดแบบปรายเวททั่วไป

เพราะปกติแล้วตมมันไม่มีทางลัดคิวหรือว่าช่วยอะไรใดได้อยู่แล้วคุณ

นี่เขารีวิวบอกว่าอุ๊ยได้รัดคิวแบบที่ไม่ต้องต่อเลย
แล้วก็ห้านาทีก็ออกมาได้แล้วนะคะ

แล้วตมยังไงมีการพูดคุยประสานกันยังไง

เรียบร้อยแล้วว่ามีการแบบว่ารีวิวเพราะว่ามาขอเซลฟี่ด้วยก็คิดว่าอาจจะเป็นเซลฟี่แค่นั้นแต่ไม่รู้ว่าเขาแบบ

แล้วตอนนี้เขาบอกว่ามันมีการแชร์ข้อความต่อในแอปพลิเคชันของจีนอีกทำ

รถตำรวจนำเด้อ มีบริการอีกหลากหลายเลยทำใบขับขี่ไทยก็ได้เด้อ อ้าวไปถึงนั่นแล้ว ต้องตรวจสอบทุกหน่วยงาน

มีเช่ารถแล้วก็มีเช่าแบบขี่ด้วย

มันไม่ได้มีแค่เรื่องการเช่ารถทำใบขับขี่นะคะ
คือก่อนหน้านี้เพิ่งมีโดนรวบไปเองอะค่ะ

แต่ถ้าเป็นวีซ่านักศึกษามันจะได้ยาวกว่านั้น

ซึ่งเขาทำวีซ่าให้คนที่แบบมาทำงานติดต่องานหรือท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้

ที่คุณชูวิทย์เขาไล่มาที่มูลนิธิในจังหวัดต่าง
อุดรเชียงใหม่เชียงรายที่ขอนแก่นมีหมด
ก็คือทำวีซ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ามาทำเป็นอาสาสมัคร
ก็จะได้วีซ่าเนี่ยนานกว่าวีซ่าท่องเที่ยว

ถึงเจ็ดพัน บาท จ่ายเพิ่มครับ ถูกจ่ายเพิ่มไง
แล้วเดี๋ยวเขาจะซิกแซคให้ทำเป็น ถูกต้องนะครับตอนนี้ไล่ตรวจกันยับเลย อีกหลายมิติมากเลย

เดี๋ยวนี้นี่ทุกองค์กรเลยนะโดนกันไปหมดเลยนะ ครับ
ใช่ครับเป็นลูกโซ่เลยครับครูอ้วนฮะตอนนี้
คุณชูวิทยแฉออกมาเป็นแบบเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อต
หรือว่ารวมถึงการทำวีซ่าแล้วก็รวมถึงตำรวจด้วย
คือมันโยงแบบหลายอันเป็นใยแมงมุม

ปีนี้ทั้งปีเนี่ยทำจบไหมที่เปิดมาทั้งหมด
โอ้โหยังไม่จบฮะ ยังไม่จบนะครับ
นะฮะ สุดยอดมันเป็น network ที่กว้างมากจริงๆ
สาวไปสาวไปเจาะไปเจอตลอด
เจอตลอดนะฮะแล้วคุณชุวิตก็ส่งทีมงานของเขาเนี่ยไปลงพื้นที่ด้วยนะ
แล้วก็ไปดูว่าเจ้ามูลนิธิตรงนี้เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่
เพราะว่ามีคนเป็นอาสาสมัครเนี่ยเป็นพันคน
ปรากฏว่าเป็นบ้านบ้านเล็กหนึ่งหลัง
แล้วก็เข้าไปสอบถามก็เลยโป๊ะแตกกันเลยทีเดียวทีนี้

ข่าวที่หลายคนบอกว่าตกลงจะจบไม่จบยังไง

พี่เช้าขออนุญาตเรื่องราวของพรีมายาก่อน

ว่าแบบเอ๊ะมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรไหม
เล่าหน่อยสิเล่าหน่อย นะครับทำไมถึงบูมขนาดนี้
แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยเอ๊ะมันจะไล่ปมเนี่ยไปถึงเรื่องอื่นหรือเปล่า
แต่ล่าสุดเนี่ยทนายอัจฉริยะคุณอัจฉริยะได้ออกมานะครับ
แล้วก็มาร้องสอบบริษัทพรีมายาว่าเอ๊ะบริษัทนี้เนี่ย
ตอบปมเงินทุนนะครับเพราะว่าเขาทำธุรกิจอ่า
สถาบันเสริมความงามด้วยกันนะครับกับคุณเมพรีมายากับน้องใบเตย
ล่าสุดนะครับคุณอาชญาได้เดินทางเข้าพบพลตำรวจโท
ปรีชาวงระวิวัลนะครับเพื่อร้องขอให้ตรวจสอบบริษัทพรีมายาครับ
ว่ามีการหลบเลี่ยงจ่ายภาษีหรือไม่นะครับ
โดยนำหลักฐานเอกสารเกี่ยวกับรายได้ต่างของกรรมการผู้จัดการนะครับ
แล้วก็เครือข่ายของพรีมายาเนี่ยจำนวน สิบสอง คนครับ
มามอบให้กับพนักงานสอบสวนประกอบการพิจารณา
คุณอัจฉริยะเนี่ยยังเผยว่าการมามาของตนเองเนี่ย
เพื่อต้องการให้มีการตรวจสอบบริษัทพรีมายาของคุณเมพรีมายานะครับ

แล้วก็เพราะรายได้จากการจำหน่ายสินค้าหรือว่ารายได้อื่นเนี่ย
ไม่ได้มีการโอนเข้าบัญชีของบริษัท
แต่กลับโอนเข้าบัญชีส่วนตัวครับนะฮะ
ตรงนี้ซึ่งจอดส่อเจตนาว่าเป็นการเลี่ยงภาษีหรือเปล่า
อีกทั้งบัญชีรายได้กำไรที่มีการนำเสนอนั้นเนี่ย
สอดคล้องกับการเสียภาษีที่ยื่นไปนะครับ
แล้วก็ไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมที่ตัวของคุณเมย์เนี่ย
ที่มักจะโพสต์โชว์ในสื่อสังคมออนไลน์ต่าง
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าเมย์และก็สามีมีการฟอกเงินครับ
เพราะพฤติกรรมนั้นสวนทางกับการยื่นภาษี
แล้วก็รายรับที่ยื่นจ่ายภาษีนั่นเอง
จากนี้เนี่ยยังทราบว่าคุณเมย์ได้ร่วมหุ้นกับคุณใบเตยอาสยามนะครับ
นักร้องชื่อดังในการเปิดเปิดคลินิกความงาม
ที่มีทุนการจดทะเบียนหนึ่งร้อยล้านบาทครับ หนึ่งร้อยล้าน
นี่ครับภาพอยู่ด้านนี้นะฮะในวันเปิดตัวนะครับ
ตนเนี่ยอยากให้ทางเมย์แล้วก็ใบเตยออกมาชี้แจง
ที่มาของเงินทุนว่าลงทุนกันคนละเท่าไหร่
แล้วก็นำเงินมาจากที่ไหนในการลงทุนนะครับ
ต้องให้ใบเตยออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนที่มีการกล่าวหานะครับว่าตนเนี่ยไปตบทรัพย์
คุณอาชียะเนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะหากจะเป็นการตบทรัพย์เนี่ยตนจะมาแจ้งความทำไมอีกทั้งก่อนหน้านี้เนี่ย
เคยไปร้องให้มีการตรวจสอบแล้วกับทางตำรวจไซเบอร์
แต่คดีไม่มีความคืบหน้าแล้วก็หลังจากที่มีการไป
ร้องเรียนทางกรมสรรพากรนะครับก็มีการตรวจสอบว่าเครือข่ายพรีมายาเนี่ย
มีการเลี่ยงภาษีจริงมูลค่าหลายร้อยล้านบาทครับ
นะฮะ อันนี้จริงต้องแยกเรื่องเรื่องภาษีเนี่ยต้องแยก
อันนี้คืออยู่ที่เขาชี้แจงแล้วแหละว่าว่าทำจ่ายไหมอะไรยังไง มันหลาย

ส่วนเรื่องคดีที่โดนอยู่ที่ว่าโดนหมายเรียกหมายค้น
เรื่องที่ว่าโฆษณาเกินจริง อะไร ถูกต้องฮะ ตอนนี้แยกเป็น

ตอนนี้ต้องเป็นสามเรื่องใหญ่ๆที่ทางคุณเมย์พรีมายาต้องออกมาตอบ

จะต้องมามามาบอกให้ได้แล้ว
ยังจะต้องเป็นใบเตยออกมาบอกให้ได้ด้วยนะ

เพราะว่าตอนนั้นเขายังมีประเด็นกันอยู่ต้องไปเคลียร์ทางนั้นด้วย
เคลียร์ทางนี้ด้วยแล้วดูว่ามันโยงกันไหมเดี๋ยวรอเขาตรวจสอบก่อน

การฟอกเงินการอะไรต่างดูเหมือนมันพ่วงเข้ามาเป็นเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลยอะ
ก็เป็นเงินจากธุรกิจออนไลน์ไงครับ

เวลาพูดกันทีเนี่ยตกใจมากนะ

แล้วไปถึงแบบว่าหมื่นล้านเป็นแสนล้าน
เงินมันหาง่ายกันจังเลยเนาะ อืม

นะคะอยู่ตรงไหนคะอยู่อยู่

คือตอนนี้ถ้าความคืบหน้าล่าสุดคือมีการสั่งฟ้องแล้วอัยการสั่งฟ้องแล้วนะคะตู้ห่าวกับพวกเก้าข้อหาหนัก
ประเด็นคือคุณชุวิตออกมาเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วแหละว่า

เพราะเริ่มมีการข่มขู่พยาน
คุณชุวิตบอกว่าเริ่มมีการข่มขู่พยาน
แล้วก็เริ่มมีการเหมือนแบบ
ใช้กระบวนการใต้ดินในการทำลายหลักฐานอะไรแบบนี้

ให้คุณชุวิตลองโทรคุยกับแหล่งข่าวที่เป็นพยาน

ก็มีคนขับรถมาวนหน้าบ้านผมแบบสองสามรอบแล้ว

ข้อเสนออะไรยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
เขาก็ไม่ได้ตอบแต่เขาบอกว่าก็เหมือนแบบมีการแบบยื่นข้อเสนออะครับ

คุณชุวิตเลยบอกว่าเนี่ย อันตรายนะมันอาจจะมีการยกฟ้องกันเกิดขึ้นก็ได้เนี่ย
เขาบอกว่าพยานสำคัญสองคนโดนข่มขู่ให้ถอนตัว
มีกลุ่มชายชะกัน สามถึงสี่ คนขับรถวนเวียนหน้าบ้านพยานแล้วส่งข้อความข่มขู่
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยเป็นการนัดสอบคำให้การจำเลย

ซึ่งวิธีการขั้นตอนง่ายเลยคือคนที่เป็นจำเลยทั้งหมดต้องไปที่ศาล

แล้วสารต่อหน้าศาลนะคะศาลก็จะถามถามทีละคนเลยค่ะ
ว่าสมมุติคุณเอข้อหานี้นี้นี้นี้คุณจะรับหรือคุณจะปฏิเสธ

ซึ่งคุณชุวิตบอกว่าแน่นอนทุกคนคงตอบปฏิเสธแล้วไปสู้ในชั้นศาลแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าไปสู้ในชั้นศาลเนี่ยพยานก็คือสำคัญถูกไหมคะ

เรื่องนี้เนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่าแจ้งไปที่ผบตรแล้วพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ว่ามีพยานสำคัญสองคนที่ต่างจังหวัดถูกข่มขู่ให้ถอนตัวจากการเป็นพยาน
แล้วเรื่องของเรื่องตอนนี้ที่คุณชูวิทย์อยากจะเรียกร้องก็คือว่า
ภรรยาในตู้เห่าอะค่ะที่มียศเป็นถึง

พันธุ์ตำรวจเอกหญิง เป็นคนเดียวที่ได้รับการประกันตัวออกไปจากคดีนี้ ครับ
ประกันตัวชั่วคราวคุณชุวิตบอกว่า

ก็เลยสั่งนำกำลังขึ้นเครื่องบินไปตรวจสอบ
ก็ใช้มาตรการคุ้มครองพยานเอาไว้แล้วทั้งสองคนนั้น
แล้วก็จะเสนอพนักงานสอบสวนถอนประกันของพันตำรวจเอกหญิง
ที่เป็นจำเลยร่วมซึ่งก็คือภรรยานายตู้ห่าว
ที่ได้รับการประกันตัวออกมาเพียงคนเดียวด้วย
ตอนนี้คณะทำงานบอกว่าเตรียมจะแจ้งข้อหาองค์กรอาทยากรรมข้ามชาติ

เพื่อจะขอให้ศาลอนุมัติเพิกถอนการประกันตัวนะคะ

มีความพยายามทำลายหลักฐานด้วยวิธีการใต้ดินด้วย
แต่คุณชูวิทย์บอกว่าผมก็ยังเชื่อนะ
เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา
จะลงโทษกลุ่มขบวนการเหล่านี้ได้

ทีนี้จากเรื่องนี้มันจะโยงไปอีกเรื่องหนึ่ง
ถูกสั่งปลดพ้าฟ้าผ่า สิบแปด ธันวาคม ใช่ครับ
ไปตรวจค้นบ้านของกงสุลใหญ่นาอูรู

ซึ่งแก๊งปฏิบัติการไม่ใช่แก๊งคณะปฏิบัติการ
เป็นคนตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้
ใช่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณอัจฉริยะก็ออกมา

เรื่องกรณีตบทรัพย์คอนโดห้องพักหรู
ของอดีตกงศูนย์ใหญ่นาอูรูที่ห้วยขวางเนี่ย

อันนี้มาใหม่ เออนี่มาใหม่คุณอัชริยะเพิ่งมาเปิดเลยมีไหมคะ
ไม่มี เขาบอกว่าเป็นผู้ชายชะกันสามคนเนี่ย
ขอให้พาขึ้นไปเปิดห้องนี้โดยไม่มีหมายค้น

โดยไม่มีหมายค้นแล้วก็เนี่ยค่ะบอกว่ามาสืบคดีพิเศษไปเปิดห้องให้หน่อย
แล้วก็ขึ้นไปโอ้เนี่ยคือกล้องวงจรปิด
ซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่านี่คือพฤติกรรมที่อุกอาจนะ

เคยไปให้ข้อมูลที่สอนอทุ่งมหาเมฆในความผิด
ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและร่วมกันบุกรุก
ซึ่งเดี๋ยวสอนอทุ่งมหาเมฆต้องส่งข้อมูลต่อให้สอนอห้วยขวาง
เพราะว่าถือเป็นเจ้าของพื้นที่เพราะคอนโดเขาอยู่ในพื้นที่ห้วยขวาง

ก่อเหตุหลายครั้งเกี่ยวข้องกับการปล้นบ้านชาวจีน

พฤติกรรมของเจ้าหน้าที่สามคนที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดนี้เนี่ย
มีการเก็บสวยทั้งธุรกิจบ่อทรายน้ำมันเถื่อนแล้วก็ของเถื่อน
คุณอัจฉริยะบอกว่าอยากให้มีการเข้าไปตรวจสอบ
เชื่อเลยว่าจะเจอหลักฐานเป็นเงินสดกว่าหนึ่งร้อยล้าน เพราะเมื่อสักครู่
ออกมาทั้งสามคนนี้หิ้วถุงเงินออกมาด้วย ใช่ไหมน้อง มิ้น หิ้วถุงออกมาด้วย แต่ ใช่แต่ต้องบอกนี้ก่อนว่าอะอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของคุณอัจฉริยะ เราจะเราจะไปฟันธงเลยว่าเขาเข้าไปตบทรัพย์จริงอะไรเงี้ย เราก็ยังไม่สามารถฟันนี่ฮะดูครับ คุณผู้ชม ในวงกลมแดง
ได้ขนาดนั้นคือต้องรอให้หน่วยงานเป็นคนตรวจสอบแต่คุณอัจฉริยะบอกว่าผมมีหลักฐาน
เป็นกล้องวงจรปิดขนาดนี้
ทีนี้ที่บอกว่ามันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คนเขาลองไปไล่ไทม์ไลน์ดูว่าเอ๊ะแล้วชุดนี้ที่มาที่ไป
เป็นชุดปฏิบัติการอะไรมาจากไหน

เขาเป็นคนตั้งชุดปฏิบัติการนี้ขึ้นมา
ชื่อว่าชุดปฏิบัติการด้านการข่าว

ในการที่จะทำอะไรงานเร่งด่วนคดีเร่งด่วนลงไปสืบอะไรแบบนั้น
แล้วเก้าธันวาคมเนี่ยนะคะก็มีการไป ตรวจกงศูนย์ใหญ่
ก็คือเป็นบ้านของเขามีมีคำร้องออกมาจากทางกงสุล

วันที่เก้าธันวาคมสิบสามธันวาคมเซ็นรับเรื่องร้องเรียนไว้ว่าจะให้ไปตรวจสอบ
ธันวาคมก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการส่งเรื่องต่อ
ธันวาคมมีเหมือนข้อความทางไลน์พูดคุยว่าขอกำลังเสริม
แล้ว ยี่สิบสอง ธันวาคมก็คือภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อกี้นี้
คือลงพื้นที่ไป ตรวจสอบ ใช่แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ที่ว่า ไม่มีหมายเหรอ ก็คือไล่ไทม์ไลน์ได้
ใช่ไง ก็ยัง งงอยู่ เขาเขาเขาที่เขาถามกันโอเคถึงคุณจะเป็นอะ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษดีไซน์
แต่ว่ามันต้องมีขั้นมีตอนหรือเปล่าหรืออย่างไร

ซึ่งอันนี้ต้องให้ทางนั้นเป็นคนชี้แจง
เพราะว่าทีมชุดปฏิบัติการที่เห็นอยู่เนี่ย

ดีเอสไอเป็นคนแต่งตั้งมาทั้งชุดเลย

แต่งตั้งการปฏิบัติการในแต่ละช่วง
ก็ต้องมีเอกสารอย่างถูกต้องด้วยหรือเปล่า

แต่ล่าสุดตอนนี้รักษาราชการแทนที่มา

ยังไม่เห็นความสำคัญว่าทำไมต้องตั้งชุดนี้ขึ้นมา
โอเคเพราะฉะนั้นต้องออกมาเคลียร์เรื่องนี้ด้วย
รอตรวจสอบอีก นะครับผม โยงใยสุด
มีกล้องวงจรปิดภาพถือถุงเงินออกมา

เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันต่อนะครับ
มาดูเรื่องของอากาศกันบ้าง
ยังไงครูว่านะเห็นบอกฝนจะตก เขาบอก
เขาบอกว่าอากาศของเราในช่วงนี้เนี่ย
ฝุ่นมาอันดับหนึ่งใช่ไหมฮะ ฝุ่นมาเลย
ไอบ่อยมากไอจนหน่อยตัวเอง ถูกต้อง
แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเราจะรู้สึกว่าอากาศมันดีช่วงนี้อากาศเย็น ฮะอื
ใช่ไหมตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าอากาศมันเย็นแล้วเย็นนาน
ตั้งแต่ช่วงของประมาณปลายปีมา
ผ่านเอ่อนั่นอะเขาเรียกว่าปีใหม่ วันเด็ก ค่ะ
อา รู้สึกอากาศดีมาถึงตรุษจีนก็ยังรู้สึกว่าอากาศดีอยู่
เริ่มกระทบกับสุขภาพ แล้วก็ยังมีแนวโน้มแนวโน้มว่าจะพุ่งขึ้นอีก
ขอบคุณค่ะ ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศทางกรุงเทพมหานครนะคะ อืม
ปรากฏว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะคุณ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว ครับ
ในจำนวนของ สี่สิบห้า เขต ปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือ
คาดว่าอากาศไม่ยกตัว อัตราการระบายไม่ดี อากาศปิด
ส่งผลทำให้การสะสมของฝุ่นละออง สองจุดห้า ยังทรงตัว
การที่เราระบายไม่ดีก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของอากาศที่มันเย็นๆอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ในช่วง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มกรานี้ค่ะคุณคะ ครับ
กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลระวังการสะสมของฝุ่น
เนื่องจากสภาพที่นิ่งปิด ประกอบกับว่ามวลอากาศเย็นระลอกใหม่
จากประเทศจีนจะแผ่เข้ามาอีก อะ ดีใจ ได้ อืม โอเคก็ได้ หนาวอีกรอบ
ดีใจ ได้นะ แต่ต้องระมัดระวังเลย เพราะ ว่า กรุงเทพกลาง กรุงธนเหนือ กรุงธนใต้นะคะ หนึ่ง ครับผมอือ ฮึ
จะมีสีที่ระมัดระวังเอาไว้ ซึ่งเราสามารถจะตรวจสอบคุณภาพอากาศ
กรุงเทพมหานครได้วางแผนการทำงานแล้วก็การทำกิจกรรมโดยเฉพาะ
พื้นที่ที่อากาศจะอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
จะบอกเอาไว้เลยว่าอะไรที่ไหนอย่างไรที่ควรไม่ควรแค่ไหน

คอมเมนต์นี้มากคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าอ๋อที่ฝุ่นเยอะเป็นเพราะว่าคนอกหักบ่อย
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อ๋อ

ที่หนาวก็คือลมแต่ที่รักผมคือคุณ
กำลังจะบอกว่าพี่เชาวยอมไม่ได้นะยอมไม่ได้ ส่งกันมาเยอะแล้ว

ก็ใครที่กำลังแบบว่าชอบออกกำลังกายในสถานที่โล่งแจ้ง
ก็อาจจะต้องงดนิดหนึ่งในช่วงเช้านะครับ
เพราะว่าที่คุณเห็นมันไม่ใช่หมอกมันเป็นฝุ่นเนาะ

ด้วยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากที่ตรุษจีนอาจจะมีการเผานู่นนี่นี่นั่น
อาจจะมีผลส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้อากาศมันมีฝุ่นเยอะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะค่อยซาลงแล้ว
แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะครับ
นี่มีคนบอกว่าพระประแดงตื่นเช้ามานึกว่าอยู่เมืองลับแล

ต้องเอาตัวพุ่งเข้าไปนะแล้วก็ไป ภพหนึ่งภาคเหนือ
ภาคเหนือบ่นมาเลยนะ บอกว่า ฝุ่นเยอะมากฮะอืม
ใช่ครับนะฮะมันไม่ใช่หมอกนะมันเป็นฝุ่นนะ ต้องดูดีๆ ใช่ คืออย่างที่บอก
อันตราย อากาศเย็นมาทีไรฝุ่นมันไม่ระบายออกมันกดลง
อากาศมันนิ่งไงฮะนะครับ
มาถึงเรื่องราวของครูบาไก่กันบ้างนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนปล่อยภาพครูบาไก่ออกมาอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็มีภาพชุดใหม่ออกมาเป็นครูบาไก่เนี่ย
นั่งเจสกี นะครับแล้วก็มีไปเล่นน้ำตกฮะ ค่ะ
ไปเล่นน้ำตกกับบรรดาพระนะครับผม
พระลูกวัดนะครับผมนะฮะตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราว

แต่ว่าแต่ว่าไม่เห็นหน้าหรอกนะแต่คือมันเป็นคลิปแบบ

ไม่รู้ไม่มีใครไม่รู้ว่าใครอ้างไม่อ้างอะไร
แต่มันมีคลิปนี้หลุดออกมาแล้วคือลักษณะมุมมุมด้านนี้

ก็เลยไม่รู้แต่คือแบบว้าว

เหมือนคนที่จะเจตนาไม่ดี

ค่อยปล่อยภาพออกมาภาพออกมาเรื่อยนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางตำรวจออกหมายเรียก
คุณอีคิวกับคุณบุ๋มซึ่งเป็นคนสนิทนะฮะ
เขาเนี่ยสนิทกับครูบาไก่นะครับผมกับพวกนะฮะรวมอีกสี่คน
ไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับปมเรื่องราวของครูบาไก่นั่นเอง ค่ะ
เป็นมหากราบใหญ่โตนะครับหลังมีคนร้องเรียนกล่าวหาพฤติกรรม
ที่ไม่เหมาะสมของ ครูบาไก่นะครับประธานที่พักนะครับ
สงฆ์วัดนะครับผมป่านะฮะปฐมเทวารามที่จังหวัดขอนแก่น
ชายคนสนิทไปจนถึงนะฮะเข้าร้องทุกข์พนักงานสอบสวนกองกำกับการสามนะครับกองบังคับการปราบปรามนะครับให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็พฤติกรรมของครูบาไก่นั่นเอง
ต่อมาครูบาไก่เนี่ยพร้อมทนายความแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ย
แถลงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับยืนยันว่าภาพของลับไม่ใช่ของตัวเอง
พร้อมมอบหมายให้ทนายความเนี่ยเข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่กล่าวหารวมทั้งหมด สี่ คนด้วยกันครับ
ล่าสุดเมื่อวันนี้นะฮะเวลาสิบเอ็ดโมงนะครับที่ผ่านมา
มีรายงานว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของทางคณะสงฆ์เผยว่าการตรวจสอบยุติชั่วคราว
จะต้องรอนะครับให้กระบวนการทางตำรวจเสร็จสิ้นนะฮะ
รวมถึงกระบวนการพิจารณาของศาลโดยระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับว่าจะจบที่ศาลชั้นไหนนะครับ
โดยทันทีที่กระบวนการทางกฎหมายของศาลเสร็จสิ้นทางคณะสงฆ์ก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้เนี่ย
พิจารณาในกระบวนการทางพระวินัยครับหากศาลพิจารณาว่าให้ครูบาไก่ไม่มีความผิด
ทางคณะสงฆ์จะยืนยันตามคำตัดสินของศาลฮะในการนำมาพิจารณาดำเนินการทางวินัยสงฆ์นะครับ
หากสารพิจารณาแล้วครูบาไก่ผิดจริงคณะสงฆ์ก็จะนำข้อมูลส่วนนี้เนี่ย
มาพิจารณาบทลงโทษทางวินัยของสงฆ์ตามขั้นตอนต่อไป ส่วนกรณีที่มีภาพครูบาไก่พร้อมทั้ง
พระเนรแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยลงเล่นน้ำรวมทั้งถูสบู่ให้กันนะครับ
แล้วก็ภาพนั่งซ้อนท้ายเจสกีนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการอาบัติถึงขั้นปราชิกนี่ครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะนะครับทางคณะสงฆ์นะครับผม
เขาบอกว่าไม่ได้เป็นการอาบัติถึงขั้นปราชิกเป็นในส่วนของโลกโลกวัชชะนะครับ
หรือโลกะติเตียนนะครับผมนะฮะในส่วนนี้เนี่ย
พระผู้ใหญ่จะมีการหารือดำเนินการตามวินัยของสงฆ์นะครับ
ซึ่งอาจจะมีการเรียกครูบาไก่เข้ามาหาพระผู้ใหญ่เพื่อรับฟังคำติเตียน
และอาจจะมีการบทลงโทษก็คือการเข้ากรรมครับซึ่งหมายถึงพระสงฆ์ผู้นั้นเนี่ย
จะต้องปฏิบัติตนให้อยู่ในศิลธรรมอย่างเคร่งครัด
ซึ่งก็แล้วแต่ว่าพระผู้ใหญ่จะพิจารณาลงโทษเช่นไรครับ
ด้านพันธุรกิจเอกรัตนทัศน์นะครับศรีพลนะฮะ
ภูมิกับการสพมันจากคีรีนะครับกล่าวว่าในทางคดีขณะนี้เนี่ย
พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำไปแล้วหลายปากนะครับ
มีทั้งครูบาไก่ทนายความแล้วก็ลูกศิษย์ที่อยู่ในวัด
และได้ออกหมายเรียกนะครับผู้ถูกกล่าวหาจำนวนสี่คน
คือหนึ่งอิ๊กคิวสองบุ๋มและลูกศิษย์อีกสองคนนะครับ
มาให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยได้ออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวน
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้อีก สี่ วันข้างหน้านะครับ
ซึ่งหลังจากที่ผู้ถูกกล่าวหามาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกแล้ว
ก็จะสอบปากคำพร้อมแจ้งข้อเก่าหาให้กับทั้งสี่คนได้ทราบนั่นเอง
คือข้อหาร่วมกันหมินประมาทด้วยการโฆษณาร่วมกันใส่ความคณะสงฆ์
ร่วมกันแจ้งความเท็จและข้อหาร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ
ก็เลยดูว่าในสังคมมันจะดูกระทบไปด้วยอย่างแรงเลย
จริงพระพยอมก็ออกมาพูดไงค่ะว่าคือมันมันอยู่ที่ภาพเนาะ
ติเตียนคือคนเป็นพระเนี่ยคนให้คนนับถือศรัทธา
แต่ว่าถ้ามันมีโรคติเตียนขึ้นมาเนี่ยมันควรจะต้องประพฤติตัวแบบไหนยังไง
คนก็เลยมองว่ามันได้จริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
สำรวมขนาดพระร้องเพลงยังไม่ได้เลย อืม หรือไม่
เราเห็นเอ่อเราไปทำงานนะเนาะ ออกมาก็ประมาณสองทุ่มแล้วครับ
เจอพระยังเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้า เราก็ยังรู้สึกว่าอืมอืมอะ
เหมาะสมไหมเนี่ย ใช่ไหม มันก็มันก็มันก็เป็น น่าจะจำวัดได้แล้ว ครับ
อยู่ในวัดแล้วเนอะ เป็นเรื่องที่ บางทีก็ลำบากเหมือนกันนะ ครับ
คือเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าคนอะบางทีใจไม่อยากใส่บาทไม่อยากไปวัดแล้ว
ขอแบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่แค่จิตใจเรากับเออกับกับอะไรนะ
หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็ยอมรับนะเป็นคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ
ครับ แล้วบางทีเราก็เราก็รับไม่ค่อยได้เหมือนกัน เราคือรับไม่ได้นี่ไม่ได้ไปค้านหรือว่าไม่ได้ไปอะไรต่างๆ อืม
แต่ว่าเราอยากให้เรามีความสบายใจ นะคะไม่ ว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเหมือนครับผม นะฮะ
ใช่แต่ช่วงนี้ข่าวพระที่มาทำกับพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่พระดีๆก็มีเยอะมากนะ
ท่านเกจิอาจารย์ที่แบบท่านเคร่งท่านเคร่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยก็มีเยอะมาก
แต่ไม่มีคนไปถ่ายภาพแล้วมาลงไงอย่างนี้เนี่ยมันมีคนไปถ่ายภาพมาลง
คิดว่าคนที่ถ่ายนั่นน่ะก็ต้องร่วมมือด้วยใช่ไหม
อย่างนั้นอะ ดูเหมือน ใช่ไหม ไม่งั้น ไม่งั้นจะถ่ายยังไงอะ
โดยเฉพาะรูปที่คุณกำลังเอามาให้ดิฉันดู โอ้โห
เราก็ไม่รู้หรอกว่าคือเขาอาจจะแค่แบบตัดผม skinhead

เมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับปลายจมูกโผล่มาด้วยนะ
ใช่ป่ะคะ เนี่ยแหละก็แต่ไม่รู้ไงมันไม่เห็นหน้า นั่นแหละ มา นะฮะ อ่า
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเบรกสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
กลับมาช่วงหน้าสักครู่เดี๋ยวฮะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีน
โอ้โหตอนนี้ในโซเชียล ข้อความเยอะมากนะฮะ

คนก็คอมเมนต์กันเยอะอย่างที่หลายคนก็น่าจะได้อ่านกันไปเยอะแยะมากมาย
แต่เราอ่านไม่ได้ นะคะขออนุญาตออกอากาศไม่ได้ค่ะไม่อยากโดน เรียก อ่าถูกต้อง
นะครับ อะมาถึงเรื่องราวเรื่องนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องปาฏิหาริย์หรือไม่ไปพร้อมๆกันนะครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของปฏิหารของท้าเวสุวรรณฮะอืม
ผู้หญิงคนหนึ่งครับอายุสี่สิบห้าปีดิ่งสะพานกลางดึก
เช้าขึ้นมาโผล่ลอยน้ำท่าพนมมือครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ
วันนี้ครับเจ้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมนะครับสมุทรสงครามครับ
ได้รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตลอยน้ำในแม่น้ำแม่กรอง

บริเวณท่าน้ำร้านอาหารบ้านเกาะตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามครับ
จึงนำกำลังไปตรวจสอบพอไปถึงที่เกิดเหตุพบร่างหญิงรายหนึ่งนะครับ
รอยน้ำสภาพนอนหงายพนมมืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
เมื่อเจ้าที่จะลงไปนำร่างขึ้นมาปรากฏว่าหญิงคนนี้กลับลืมตาขึ้นมาครับ

ลืมตาขึ้นมานะครับสร้างความตกใจให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ชาวบ้านที่มามุงดูเป็นอย่างมากครับจึงช่วยกันขึ้นมานั่งพักบนท่าน้ำ
ต่อมาทราบชื่อว่าคือนางปิ่นทองอายุ สี่สิบห้า ปีครับ
และขณะที่กู้ภัยกำลังประถมพยาบาลคุณพี่ปิ่นทองท่านนี้เนี่ย
นายวิรัตอายุ สี่สิบห้า ปีเช่นเดียวกัน เจ้าของร้านอาหารบ้านเกาะ
ได้จุดทูปอัญเชิญเสียรท้าเวสสุวรรณวัดทุ่งเศรษฐี
มาทำพิธีครอบศีรษะแล้วท่องบทบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ
กระทั่งนางปิ่นทองมีอาการตัวสั่นหัวเราะเสียงเข้มดังลั่นครับ
นะฮะและพูดออกมาคล้ายเสียงยักษ์ฟังพอสรุปใจความว่า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยแล้วหลังจากนี้ไปจะมีแต่โชคลาภฮะ
ดูครับนี่พิธีกรรมทางร้านเขานะฮะ
ธนกามโมละเพตัง อัตถิกายเยกายะ ยายะ เทวนังปิยตัง สุตวาย ติปิโส ภควา ยะมะราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหัง หนาว แหละ มือ สั่นขนาดนั้น หนาวแหละอย่างน้อยไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม
สุคโตท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา
ยักขพันตาพัทภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ โอ้โห คุณวิรัตซัดไปชุดใหญ่นะฮะ
ไปอะไรที่ไม่ ดีก็ให้มัน ออกไปเอาแต่ สิ่ง ดีๆเข้ามาในชีวิต ครอบครูเรียบร้อยครับท้าวเวสสุวรรณครับ
จากนั้นนะฮะนางปิ่นทองครับได้อาเจียนออกมาก่อน
ได้สตินะครับมีไหมฮะมีภาพตอนอาเจียนไหมฮะ
นี่ครับอาการเป็นแบบนี้นะฮะหลังจากที่ครอบครูเสร็จแล้วครับ
อะ อยู่กับเนื้อกับตัวนะ คุณวิรัตก็นะครับอ่านี่ฮะไล่ ไล่คาถา นะ
ท้าเวสุวรรณให้กับ ขุนปิ่นทองครับหลังจากนั้นตัวสั่นฮะ
มีอาการอาเจียน นี่ครับ ออกแล้วออกไปเลย ออกไป นี่ฮะ
หมดทุกข์หมดโศก โอ้ยปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว มาแล้วเรียบร้อยครับ
ก่อนที่คุณปิ่นทองจะได้สตินะฮะจากนั้นทางเจ้าที่เนี่ย
จึงให้คุณปิ่นทองเปลี่ยนชุดเพื่อคลายหนาวครับก่อนส่งไปที่
โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่านะครับเนื่องจากมีการอ่อนเพลียอิดโรยครับ
ทางด้านนายวิรัตเจ้าของร้านบ้านเกาะอาหารบ้านเกาะเนี่ย
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุมีคนตกกุ้งมาแจ้งว่ามีศพลอยน้ำ
จึงเดินทางมาดูว่าพบว่ามีคนนอนหงายพนมมืออยู่
จึงแจ้งเจ้าที่กู้ภัยให้ความช่วยเหลือนะครับ
ขณะที่กำลังนำร่างของหญิงขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ก็ลืมตาตกใจมากฮะคุณวิรัตตกใจมากขนลุกไปหมด
เชื่อว่าหญิงรายนี้พนมมือลอยน้ำมาเพื่อขอให้พ่อท้าเวสสุวรรณ
วัดทุ่งเศรษฐีช่วยเหลือครับอืมจึงนำเสียงพออ่า
ท้าเวสวรรณมาครอบศีรษะให้แล้วท่องบทบูชาท้าเวสวรรณคุ้มครอง
จากการสอบถามเบื้องต้นนางปิ่นทองบอกว่ามีความเครียด
ออกจากบ้านมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็จะมากระโดดน้ำ
หวังจะจบชีวิตฮะ ที่ท่าน้ำวัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ห่างจากจุดพบร่างกว่าสองกิโลเมตร ญาติพยายามตามหาแต่ก็ไม่พบ ว้าว
กระทั่งมาเจอนางปิ่นทองในครั้งนี้ซึ่งเขาบอกว่าเหลือเชื่อมากครับ
เพราะว่าลอยน้ำมาประมาณสิบชั่วโมงฮะ ลอยน้ำสิบชั่วโมงแต่ไม่เสียชีวิตครับ
ในน้ำ จึงเชื่อว่าลอยมาขอให้ท้าวเวสสุวรรณช่วยไล่สิ่งไม่ดีออกจากตัวนั่นเองครับ
เดินมาก็ได้เนอะ ลอยมาก็คือโทษนะคะโอ้โหดูฮะ
ถ้าเขาลอยมาสิบชั่วโมงขนาดนั้นน่ะน่าให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนอะ
มันหนาวเด้อกว่าจะทำพิธีอะไรเสร็จแล้วไปจริงต้องพาส่งโรงพยาบาลก่อนเด้อ
นี่เขาทำพิธีก่อนเพราะว่าเขาพนมมือมา ไม่แต่แต่จริงมิ้นเคยอ่านข่าว
เคยอ่านข่าวเคสแบบนี้อยู่เคสนึงมิ้นไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันไหมอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เป็นแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะคือมีคนไปเจอผู้หญิงแต่รอบนั้นคือแก้ผ้านะคะ
นอนพนมมือหงายอยู่ในแม่น้ำเหมือนกัน คือตอนแรกเขาก็ดูว่าเป็นศพ ค่ะ
พอกู้ภัยลงไปจะเอาขึ้นมาอย่างเงี้แกก็ตื่นลืมตาตื่นนี่แหละแต่ไม่ยอมขึ้น
แกก็นอนพนมมือไม่ยอมขึ้นมาสุดท้ายกู้ภัยต้องลากอะค่ะ
ลากขึ้นเหมือนเป็นที่คล้ายๆบอร์ดหรือ ใช่ บอร์ดบอร์ดที่ช่วยชีวิตนะ
เอาขึ้นมาบนฝั่งแล้วเอาผ้าคลุมให้ครับแกเมาค่ะอ๋อ
แกเมาแกก็เลยไปนอนพนมมืออยู่ในน้ำแบบนั้นลอยอยู่อย่างนั้นเหมือนกัน
อยู่ทั้งคืน จนถึงเช้า เมา ที่จะลอยอยู่ในแม่น้ำที่เป็นน้ำจืดน่ะ
ลอยยากเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการที่ ยากครับ
จะต้องลอยอยู่อย่างนั้นได้ต้องมีสติพอสมควรไหนจะเจอคลื่นของเรือ
ซัดไปซัดมาถ้าสมมุติว่านอนพนมมือแล้วนอนหงายเนี่ยเวลาที่เรือมา

ต้องเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นความแปลกอยู่มันพอสมควร
เพราะปกติแล้วถ้าสมมติเรานอนนอนนอนอยู่ในน้ำ

อยู่ในน้ำจืด สิบชั่วโมง ใช่

ก็หวังว่าเครียดอย่าทำอย่างนี้อีกนะคะอันตราย
คือมันอาจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้ก็ได้
แล้วก็จริงถ้าอยากเดินทางไปไหนก็
ก็นั่งเรือเดินเท้าขึ้นรถอะไรอย่างนี้ก็ได้

ในนั้นเนี่ยก็คือว่าเขาเหมือนเขาเขาเขาเครียดแล้ว
อยากจะปลิดชีวิตตัวเอง

ก็ให้ครอบครัวช่วยกันพูดคุยดูแลเนอะ
จุดที่กระโดดเนี่ยจุดกับจุดที่พบเนี่ย
ห่างกันสองกิโลฮะ สิบชั่วโมงครับ โอ้โห มีแต่คนใช่ สิบชั่วโมงโอ้ อืมอืม นะคะ
ดไปแล้วไม่รอด ไม่รอดทั้งนั้น ใช่ครับคุณอ้วน ไม่รอด เพราะกระโดดลงไปเนี่ยมันต้องเป็นแนวดิ่งนะ พอลงไปแล้วเรา
จะไปนอนแสดงว่าต้องพุ่ง ตัวจาก ต้องพุ่ง ตัวจาก ข้างใต้ ขึ้นมาก่อนแล้วถึง จะต้องนอน ก็ต้องว่ายน้ำแข็งประมาณนึง ถึงจะขึ้น มาได้อะอืมถูก
มีว้าวอะมีว้าวหลายเรื่องอะ

คุณวิชัยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องราวขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณที่ เขาเคารพนับถือ ใช่

ใช่เพราะว่าตอนที่ครอบเสียนไปเสร็จแล้วก็มีการ
ร่ายคาถาร่ายบทของท้าเวสสุวรรณเนี่ย
ทางคุณปิ่นทองเนี่ยก็บอกว่า

หลังจากนี้ไปจะมีแต่โชคลาภ
ธุสาธุขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ

แล้วก็รวมถึงกู้ภัยด้วยที่ไปช่วยกันนะครับ

คุณคิดว่ารักแท้มีการพิสูจน์แบบไหนได้บ้างคะ?

แล้วมันก็เป็นทางที่อุปสรรคเยอะมาก
ว่าใจไม่ได้ปุ๊บทิ้งกันกลางทางแน่นอน

หรือไม่ชวนไปในที่ที่ลำบากแล้วต้องเดินขึ้นไป

ทำไมพี่ใช้คำว่าด้วยสภาพเราด้วย

นะครับเดินขึ้นไปนี่โอ้โหหายใจนี่แบบ

คือขึ้นไปสักห้าร้อยเมตรพี่แบบเห็นภาพแบบว่าอาม่ากงพี่
รอแบบเห็นแบบเขามาอยู่หน้าแล้วอะ

คือชื่อคุณสุเทพเราไปคุยกับฝ่ายหญิงก่อนนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้เป็นคำเชื้อเชิญแล้วกันนะ
จากฝ่ายหญิงให้พิสูจน์รักแท้ฝ่ายหญิงคือคุณธนาภานะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าคือเธอรู้จักกับคุณสุเทพเนี่ย

จากนั้นก็สั่งซื้อกะปิที่เธอขายเธอขายกะปิไง
ก็สั่งซื้อแล้วก็มีการพูดคุยหลังจากส่งของเสร็จว่า
อ้าว สวย เออเออเขาบอก ว่า นี่
รมดาที่ไหนนะครับ เป็นยังไงกินได้

ก็พูดคุยกันตามภาษาแม่ค้ากับลูกค้าคุยกัน
คุยกันไปคุยกันมาก็พูดคุยโต้ตอบไปเรื่อย

เออคุณธนภาก็เลยบอกว่าอ๋ออย่าขาดกับสามีมาสิบกว่าปีแล้ว
คุณสุเทพบอกว่าพี่ก็โสดมาปีกว่าแล้วเหมือนกัน
บอกผมสิเพราะคุณคุณคุณสุเทพในห้าสิบสอง เอ่อคุณธนาภาในห้าสิบหก อ่า
แล้วเธอก็เลยเอ่ยแซวไปเนี่ยเขาก็เขียบอลกลับเหมือนกันนะ
เอ่ยจะบอกว่าแม่ถ้ารุ่นเดียวกันจะขอเป็นแฟนแล้วนะเนี่ย
พี่สุเทพไม่รอช้า รับบอลทันทีบอกได้สิครับ
เลยตกลงคบหากันแต่มันมีระยะทางอุปสรรคใช่ไหมคะ
แต่ในเมื่อโลกอินเทอร์เน็ตมันเชื่อมโลกทุกอย่างเข้าหากันแล้ว
เขาก็คบกันแบบทางไกลไงก็พูดคุยแต่ก็เคยเจอกันผ่านทางโซเชียล
ใช่แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าฝ่ายหญิงนะครับคุณธนภาเลยบอกว่า
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะจริงใจกับเราแค่ไหน จริงครับ
จริงตอนแรกคุยกันเล่นเหมือนแบบว่าหยอก

ใช่ซึ่งพี่ธนภัยเลยบอกว่า
เนี่ยก็ถ้ารักกันจริงก็เดินหรือวิ่งมาหาที่สตูละกัน

เพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นในข่าวว่าโลกโซเชียลหลอกลวงกันก็ตั้งเยอะ
หลอกให้รักแล้วก็จากไปหลอกให้เปย์แล้วก็เทไป

เธอเองก็เคยมีครอบครัวแล้วมีลูกสี่คนลูกก็โตหมดแล้ว

อยากเจอคนจริงใจอยากเจอรักจริงเธอมันมีอยู่ไหม

นี่พี่สุเทพบอกว่าเดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้เห็นเอง

ก็เห็นว่าคุณสุเทพเขาเป็นคนจริงใจเป็นคนมีความคิดมีศักยภาพ
เธอเองก็อยากลงหลักปรักฐานแล้วนะ
ใช้กับใครที่รู้สึกว่าเออเขาจริงใจเรารักเราจริง

ใช่ซึ่งสิบสี่มกราคมคุณสุเทพบอกคุณธนภาแบบนี้ว่า
ผมจะเริ่มเดินเท้าไปหาคุณแล้วนะ โอ้โห

หน้านั้นเนี่ยผมไปฝึกซ้อม
ผมไปฝึกซ้อมฟิตร่างกายมาสามเดือนแล้ว

แหมมันก็คำพูดใครก็พูดได้หรือเปล่า

ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำจริง

เพื่อตั้งใจจะมาถึงสตูนในวันที่
วาเลนไท น์ เอา โหย วัน แห่งความรัก วัน วาเลนไท

เราจะไปเจอกันที่สามแยกไฟแดงอำเภอละงูจังหวัดสตูนนะครับ

ก็ถ้าในเมื่อเขาพร้อมพิสูจน์เราก็พร้อมที่จะอยู่ด้วย

ก็คืออยากขายกับสามีมาสิบกว่าปีแล้ว

ก็คิดว่าถ้าเขามาหามาขู่ขอเราจริง

มั่นใจว่าเขาจะดูแลเราได้ดีที่สุด

เพราะที่ผ่านมามันเจอกันในโลกโซเชียลต้องลองเจอกันก่อน เออเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้า โซดา

แต่เขาก็จะยื่นยื่นแบบคำเดียวเลยเอ้ย

ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ
เป็นห่วง และฉันก็รักเธอนะ ค่ะ คิดถึงสิ เอ็นดูด้วย สอดเลยครับ
สินสอดไม่มีนะครับ เขาขอแค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เขา อ่า
ยอมรับในตัวตนของผมนะครับ สร้างอะไรก็ได้พิสูจน์อะไรก็ได้
ให้รู้ว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายที่แบบมีแต่ตัวนะครับ
เขาอยากจะเห็นขุมพลัง ในในตัวผมมากกว่านะครับ
เพราะว่าตามที่เขาดูดูแล้วเขาบอกว่าอ่า
สติปัญญาน่าจะ น่าจะมากกว่านะเขาเขามองไปอย่างนั้นนะ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขามองยังไงแต่ผมรู้แค่ว่าอะ
เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้คุณดูว่า
อย่างน้อยผมก็จะทำให้ ให้เหนือเหนือกว่าเอ่อสิ่งที่ เอ่อ
ที่คุณเห็น โอ้โ หใจมา ขาก็เดิน โอ้โ หสุด นี่ จริงเป็นไงคะ รัก แท้ รักแท้ไม่แพ้อะไรทั้ง นั้นแหละ
ระยะทางเท่าไหร่รู้ไหมน้องมิ้น หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า
กิโลเมตรฮะ คุณแล้วคุณสุเทพทำอาชีพอะไรอะ
ไม่ทราบกันแต่แข็งแรงมาก แล้วเขาวิ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าใช้รถเนี่ย แต่พี่แกดูแข็งแรงเนาะ
สิบหกชั่วโมงนะฮะ นี่บางคนบอกว่าอุ้ยหน้าเขาคล้ายกันอยู่นะ
หรือจะเป็นคู่แท้ นี่ นี่แสดงว่าเขาเริ่มเดินแล้วใช่ไหม
เดินแล้ว สิบสี่มกราคม เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ สิบสี่มกรา
แสดงว่าเกินเดือนหนึ่งเหรอ ถูกต้อง เขาบอกว่าเขาบอกแบบ
แต่เขาต้องคำนวณ ถึงจะรู้ได้ว่า สิบสี่ กุมภาจะ ถึงที่สามแยกใช่ อ่าฮะ
ตรงนั้นแสดงว่าคงจะเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็ฉลาดอะ
ถ้าสมมุติเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเนี่ย เท่าไหร่
หนึ่งเดือนใช่ไหมฮะหารด้วยสามสิบใช่ไหม ก็ประมาณเดือนละ ใช่อ่าว่าไป
เดินวันหนึ่งมาสี่สิบสี่สิบกว่าโล ได้สิ ได้ไหม พี่เชาว่าว่ะ
ไปเรื่อยถ้าเขาแข็งแรงได้อ่า ประมาณนั้น วันวันละหนึ่งฟูลมาราธอน
เอาใจช่วยพี่สุเทพแต่แต่แต่แบบนี้ค่ะขอให้พี่เดินอย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็กินหงอาหารอะไรไม่ฝืนเนาะถ้าแดดลงแดดร้อนคือตอนนี้คุณผู้ชม
คือคุณผู้ชมที่เขินนะบางคนจิกหมอนตามไปด้วยแล้วนะฟังข่าวเรื่อง เนี้ย มัน โรแมนติกอะ

เขาก็เคยมาสิ้นชื่อที่นี่แล้ว
เป็นห่วงแต่ขอส่งกำลังใจให้
ขอให้พี่ถึงวันสิบสี่กุมภาพันธ์

พี่จะเดินตามใครหนูไม่สนแต่พี่จะเดินตากฝนหนูเป็นห่วง

ประจวบ แล้วประจวบ แล้วโอเค อยู่ประจวบแล้วอุ๊ยเอาแล้วโอ้โหรอบนี้
อย่างนี้ต้องมีไลฟ์สดกันแล้วล่ะ ใช่

ต้องมีคนไปทำข่าววินาทีแบบ
ครั้งแรกที่ได้เจอหน้ากันหลังเดินเท้าพันสองร้อยกิโลเมตร

พี่เขาใจสุดยอดใจมาขาก็เดินเลยทีเดียว
ไม่รู้จะไม่รู้จะลิงเข้าเรื่องของดิฉันได้ยังไงเลย
เพราะว่าพี่สุเทพโรแมนติกมากเหลือเกิน นะ

สักครู่เดียวเดี๋ยวมาครับ ค่ะเชิญค่ะ

เส้นผมและหนังศีรษะไลโอ ส่งยังแบด เอ้า แชทยังบ่อย ไม่เอ๊ะ
ชาย เออทรงยังแบ แบดบอย

ส่งอย่างแบด
ตีมือหน่อยตีมือหน่อยตีมือหน่อยลูกตีมือหน่อย ชื่ออะไร

มันทำให้ชาวเองนี่ทุจ้า

เพราะว่าทรงยังแบดตอนนี้เนี่ยนะดังมาก
ดังในทุกพื้นที่โดยเฉพาะว่าอะไรนะ
คุณตอนนี้เข้าไปอยู่ในข้อสอบแล้ว

จริง เลย นะทางด้านของเพจนะคะ ยิ่งใหญ่ มาก
เครือข่ายเยาวชนสนองคุณแผ่นดินค่ะ

บอกว่าระวังนะข้อสอบนี้ระวังเจอเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าหยิบเอาเพลงสุดฮิต

โดยถามข้อแรกเลยนะคะอะ
ได้ใช้ท่อนเพลงของอย่างที่ริยาร้องอะ

เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
ทรงยัง bad sad ยัง boy
เธอไม่รักฉันก็คงไม่ปล่อย

อ๋อ พอหนุ่มแบดบอย นะ
แบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อย
ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย
ขีดเส้นใต้ตรงท่อนบอกว่า
ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอยเนี่ย

บทเพลงนี้ ข้อความตรงกับ
หลักธรรมอริยสัจสี่เรื่องทุกข์อย่างไร
เลิศอะชอบมาก เป็นไง

หรือคำว่าส่งยังแบด

หรือผู้ชาย bad boy อ่า
ยสัตว์สี่เรื่องทุกข์ สมุทัยนี้ ยังไงคะคุณ

เธอไม่อินเหรอ เอออ่า

ครับ ไม่มีเฉลย ไม่มี

ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย
นักเรียนจะใช้หลักธรรมข้อใด
เพื่อแก้ปัญหาในบทเพลงดังกล่าว

สี่ สมบัติสี่ อิทธิบาทสี่

ว่าในหนึ่งถึงสี่ข้อไหนคือให้ปล่อยวาง ใน

สี่ ข้อเดียวกัน หนูเลือกข้อนั้นเหมือนกัน

โดยที่มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลย
หลายคนคาดเดาคำตอบที่ถูกต้องว่า
ข้อ สามสิบเอ็ด ตอบว่า
ทุกข์ เพราะว่าเธอไม่อิน

ส่วนข้อ สามสิบสอง ก็ต้องตอบบอกว่า

นี่ต้องวิเคราะห์กันหนักเลยนะนักเรียน
วิหารสี่ก็คือเป็นหลักปฏิบัติให้เราเป็นคนดี
ใช่

ถึงเด็กแล้วมันทำให้เขาสามารถอันดับได้

เหมือนไปเทียบบรรยัตยางว่ามันตรงกับข้อไหน

แล้วก็ต้องรู้หมดทุกข้อด้วยว่าอิทธิบาทสี่คืออะไร

ใช่เพราะฉะนั้นการร้องเพลงมันก็ไม่ไม่เลวเหมือนกันนะ
ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ในมิติของความคิด

ลงไปจนถึงในเรื่องของศิลธรรม
เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า จริยธรรม

ช่วงนี้เบรกอีกแล้วล่ะค่ะคุณ

ให้เราได้วิเคราะห์ปัญหาทางธรรมกันก่อนนะคะ

หารสี่คืออะไรใช่ไหมล่ะ ไม่รู้

พรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณา

คุณครูไงขึ้นชื่อเป็นครูแล้ว
เอามาถึงสักหน่อยละกันนะ คะ บ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ค่ะ ครับ
บ้านของใครเอ่ย ชมพู่อารยาของเรานะคะ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเฉิดฉายออกงานระดับโลกอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ปรากฏตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิพร้อมกับสามี
แล้วก็ลูกชายฝาแฝดสายฟ้าและพายุ อ่า
และลูกสาวคนเล็กนะคะอาบิเกล
ตอนนี้ชมพู่อารยานะคะ เตรียมตัวลัดฟ้าสู่ปารีสเลยนะคะ
เพื่อร่วมชมโชว์กูตูณ Paris Fashion Week นะคะ
โดยที่มาในลุคชิลมากเลยนะคะ
คุณใส่เสื้อสไตล์วินเทจ match กับกระโปรงนีองนีออน
ใส่รองเท้าผ้าใบเก๋แต่ตอกย้ำความหรูด้วย
เครื่องประดับจากบูการี นี่เลย สายแฟร์ตัวจริง

น้องชมเขาก็เฟียสทุกชุดอยู่แล้ว

เมื่อวานนี้ใครเห็นไอจีหมากคิมบ้างคะ
ตอนแรกมิ้นเห็นอะแค่เห็นภาพยังไม่ได้อ่านแคปชงแคป
ฉันเลยนึกว่าแบบอะไรเขาจะขอแต่งงานกันอีกรอบเหรอ

คือภาพหวานมากที่เป็นภาพแบบหมากกอดคิม

ใช่เมื่อวานเป็นวันเกิดของคิมเบอร์รี่ เป็นการเซอร์ไพรส์ที่

แล้วหมากเล่นเรื่องนี้ไหม ปลอมตัวเป็นผู้ร้าย หมากไม่ได้เล่นแต่ปลอมตัวเป็นผู้ร้าย
เซอร์ไพรส์โดยเฉพาะแล้วพี่น้องอะไรมากันหมดเลย
นี่ไง น่ารักมากอะดูดิใส่โม่งมาเพื่อมาเซอร์ไพรส์แฟนด้วยอะ
เดชน์ก็รู้เห็นเป็นใจ คู่นี้ก็ซี้กันอยู่แล้ว

เขาเพิ่งไปเที่ยวกับด้วยกันมาเองอะ ใช่ไหมคะแก๊งเนี้ย ใช่
แต่เขาบอกว่าภาพสุดท้ายหวานสุด

หวานจนน้ำตาต้องไปเกิดใหม่เพราะว่าไม่ควรคู่ควรเกิดเป็น

เออ น่ารักตลอดเวลา โอ้โหนะฮะ

ค่ะนี่คนยังเรื่องทุกข์สมุทัยกันไม่จบเลยนะคะ
ในคอมเมนต์ โอ้
มาธิศีลปัญญา เออ เอาเซ
โอเคสำหรับในช่วงนี้ของเราต้องสวัสดีค่ะ